คุณเปิ้ลนาคอนก็หลังจากได้ทำงานใกล้ชิดกับดีเจมะตูม
แล้วก็กักตัวได้เจ็ดวันนะคะตอนนี้ก็เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าวันนี้เนี่ยกักตัวเป็นวันที่เจ็ดแล้ว
สำหรับผู้เสี่ยงสูงอย่างเราถามว่ากังวลไหม
เขาบอกเลยว่าหลอนทุกวัน
มาทุกเช้าต้องกลืนน้ำลายเช็คคอตัวเองตลอดว่าเอ๊ะเจ็บคอหรือยัง
คนที่เคยกักตัวน่าจะรู้สึกคล้ายกับเราว่า
ตกลงนี่เราป่วยหรือว่าไม่ป่วยวะเนี่ย
พอคิดได้อะเอ๊ะเรายังไม่ใช่ผู้ป่วยนี่ว่า

ก็หยุดไม่ได้ อะไรอย่างนั้น
วันนี้เขาก็เลยมีการมาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าเจอก็จะได้เข้าทำการรักษาแต่เนิ่น
แต่ถ้าไม่เจอก็จะกักตัวต่ออีกเจ็ดวัน

พอตรวจเสร็จทางโรงพยาบาลเดินมาแจ้งว่า

ส่วนค่ารักษาไม่เสียค่าใช้จ่าย
เพราะว่าคุณคือกลุ่มผู้เสี่ยงสูง
เราจะอย่างที่พี่คุณหนุ่มกัญชัยก็อธิบายเรียบร้อยแล้วล่ะ

ปรากฏว่าคนเขาน่าจะเดินทางมาจากเชียงใหม่

เชียงใหม่ปุ๊บก็มีเพื่อนมะตูมคนนึง
ปาร์ตี้ที่เชียงใหม่กลับมาปุ๊บ
มาแพร่ในงาน

หลังจากนั้นสิบหกมกราคม

เขาไปแพร่ให้กับคนครอบครัวเขาไม่ใช่วันที่๑๖

ก็เป็นสองปาร์ตี้สองปาร์ตี้

นับจากมะตูมเนี่ย
คนก่อนเข้ารายการ

เพิ่มเป็นยี่สิบสี่คนแล้วฮะ

เงียบแบ่งออกเป็นชาย

เขาว่าอย่างนั้นนะครับร้อยละแปดสิบ

ก็เอาง่ายนี่แหละก็คือวันนี้จากสิบเก้าก็เป็นยี่สิบสี่คนนะครับ
แล้วก็เพื่อนที่มาร่วมงานปาร์ตี้เนี่ยก่อนผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย
มันเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถึงขนาดที่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เขาพบผู้ป่วยเนี่ยในสามกลุ่ม นะครับซึ่งสามกลุ่มเนี้ย ค่ะ
สาธารณสุขเขาก็จะเชื่อมโยงไปกับมะตูมกับงานปาร์ตี้วันเกิดมะตูม
ตามที่ข่าวเราสองสามวันที่เรานำเสนอกันอยู่เนี่ยนะครับ
ความคืบหน้ายี่สิบหกมกราคมนะครับวันนี้ผอกองควบคุมโรค
แล้วก็ภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกล่าวถึงกรณีเคสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะฮะ
คลัสเตอร์ดีเจมะตูมเนี่ยว่าขนาดนี้ตรวจพบเพิ่มอีกห้าคน
หรืออีกห้ารายเพราะฉะนั้นสิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่นะครับ
ส่วนใหญ่มีการติดเชื้ออยู่แบบเงียบคุณฟังดีนะฮะ
เมื่อติดตามตัวมาตรวจจึงพบว่าเฮ้ยติดเชื้อ

ไม่รู้นะฮะผู้ป่วยทั้งยี่สิบสี่คนเนี่ยแบ่งออกเป็นยี่สิบสามคนเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงแค่คนเดียวร้อยละแปดสิบเขาบอกอาการจริงของมันเนี่ย
เด่นชัดที่สุดเนี่ยยี่สิบสี่คนเนี่ยอาการเนี่ยเริ่มจากไอ
ไอสักพักมีไข้แล้วก็ถึงเริ่มเจ็บคอเป็นตามลำดับ

ทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดขึ้น
อย่างที่เราบอกว่าโควิดตรงนี้เป็นกระแสสังคมที่คนกำลังพูดถึงกันอยู่เยอะ

เราก็ ต้องกาดอย่าตกนะ
ถึงขนาดเมื่อวานนี้ตอนแรกก็บอกว่า

กระแสข่าวออกไปเยอะเหมือนกันว่าเป็นกระแสปาร์ตี้แบบว่าเฮ้ย
มันเกิดขึ้นมาจริงหรือเปล่าถึงขนาดว่ามีการเอารูป
นายบ่งนายแบบมาใส่กันมากมาย ปรากฏนายแบบทั้งสามคนที่โดนเอารูปอืม
ไปแชร์เขาก็ค่อยค่อยออกมาพูดอ่า

ไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวเขา
แล้วก็พร้อมยืนยันว่าเขาไม่ได้รู้จักมะตูมกันด้วยซ้ำไปบางคนแต่

ส่วนรูปที่มีการแชร์ไปนั่นน่ะมันเป็นรูปของที่มะตูมเนี่ย
ไปทำงานพิธีกร
เพราะฉะนั้นวันนี้นายแบบพวกนี้เขาบอกเขาได้รับความเดือดร้อนพอสมควรนะ

วันนี้ตอนนี้ไข้ขึ้นเป็นสี่สิบแล้วก็คืออาการก็ค่อนข้างจะหนักแล้ว
แต่ก็ถามจักรยานถามว่ามีดาราไปไหม
ดาราที่ไปร่วมงานมีจริงไหม ปรากฏไม่ต้องระแวงดาราไม่มี
ดาราไปร่วมงานเลยสักคนหนึ่งฉันก็ถามอ้าวปีโป้ทำไมมี
ข่าวมาปีโป้ คือคนที่ไปงานวันเกิดมะตูม มีคนหนึ่งที่ติดโควิดชื่อปีโป้ แต่เขา
ต้องไปสะดอกเคาะซื้อโรงศพหน่อยลูกนะ เพราะฉะนั้น
แต่ปีโป้เมื่อวานปีโป้ก็แสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
เมื่อมีกระแสข่าวว่าปีโป้ติดโควิด

ไปตรวจแล้วผมผลออกมาเป็นลบเดี๋ยวอีกห้าวันก็จะต้องตรวจกันใหม่

เราก็ต้องตรวจอีกห้าวันทุกห้าวันเราก็จะตรวจกันใหม่
อันนี้คือความรับผิดชอบที่แบบว่า

ทุกอย่างเรามีความรับผิดชอบต่อสังคมกัน
แล้วก็พิธีกรคนที่มีความเสี่ยง
ทุกคนจะต้องตรวจห้าวัน

เมื่อกี้ถามมาต้องตอบตรงนะ

เมื่อกี้เขาบอกไม่มีดารา

กำลังจะบอกว่ายังไม่มีดาราทั้งสิ้น

อันนี้บอกชัดเจนนะฮะ